เอาล่ะช่วงนี้ผมพาไปที่จังหวัดประจวบคิริคันนะครับ
ไปดูอาหารราคาถูกขายได้ยังไง

ข้าวแกงจานละสิบบาท

เฮ้ยแล้วคนต่อคิวซื้อเยอะมากเลยครับ
นี่ร้านนี้ข้าวแกงโควิด
อย่างสิบบาทเท่านั้นโอ้โห ข้าวแกงสู้โควิดเลยฮะ
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
ที่ร้าน Morning Bread Cafe and Restaurant
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
ร้านนี้แหละเขาบอกเลยว่าขายแค่สิบบาท
ไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านนี้ชื่อดีนะผมชอบชื่อแบบนี้
คุณอาทิตยา ใจดีใจดี
คนนี้ฮะบอกเลยว่าเดิมทีนะเธอเปิดเป็นร้านอาหารเช้าอย่างเดียวนะ

ก็ดูชื่อร้านดิ Morning Bread Cafe and Restaurant
แต่ด้วยสถานการณ์วิกฤตโรคโควิดสิบเก้าแบบนี้
ทางร้านเลยปรับตัวมาเปิดครัวขายข้าวแกงแบบนี้
เป็นกับข้าวด้วยขายแบบนี้แทนฮะ
ส่วนอาหารแล้วก็กับข้าวมีอะไรบ้าง
ง่ายเลยกะเพราคั่วกลิ้ง
ไก่กระเทียม แกงส้มแล้วก็เมนูอื่นสลับสับเปลี่ยนกันไป
วันหนึ่งก็มีให้เลือกไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เมนู
เปลี่ยนตลอดแล้วเมื่อกี้คุณเห็นไหม
เบอร์เกอร์ ว้าว แฮมบัตเกอร์ แฮมเบอร์เกอร์

แฮมเบอร์เกอร์ขายถูกชิ้นละยี่สิบบาท
แฮมเบอร์เกอร์ยี่สิบบาทคุณหาซื้อที่ไหนได้
ที่นี่ค่ะ อืม ใช่

คุณอาทิตยายังบอกอีกว่าที่ร้านเนี่ยขายราคานี้เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
แล้วที่สำคัญมันเหมือนกับเป็นโอกาสในการได้แบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นในสถานการณ์แบบนี้
อยู่แถวถนนเนบเคหาเขตเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงหรือว่าของจะหมดนั่นแหละ
คุณบุ๊กบอกว่าชมจากหัวหินพอดีเลยประจวบนะแวะไปซื้อได้
คุณบุ๊คคุณบุ๊คพี่บุ๊คที่อ่านข่าวเที่ยง
ไม่แน่ใจ ไม่ใช่คุณสืบสกุลพันดีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมชื่อบุ๊กเยอะมากค่ะ
พันคนเหมือนอามค่ะเยอะค่ะ
แต่เอาชนะนี่มีคนเดียวนะความชนะ
คุณจะชื่ออะไรก็ช่างนะคุณสามารถแวะเวียนไปอุดหนุนของอร่อยราคาถูกได้ค่ะ